พาไปอีสานไหนพูดเรื่องภาษาอีสานแล้ว
พาไปที่จังหวัดอีสานกันต่อทางภาคอีสานกันนะคะ
เพราะว่าที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยตอนนี้คือวันก่อนเนี่ย
เขามีโรงถ่ายทำหนังโรงถ่ายทำหนึ่งเขากำลังถ่ายทำหนังกันอยู่
แต่จู่เนี่ยก็เกิดเหมือนคล้ายกับมีคนอาการคล้ายกับผีเข้า
อยู่ก็พูดขึ้นมาเป็นภาษาอะไรจับใจความไม่ค่อยได้
แต่ว่าทำให้กองถ่ายไม่สามารถถ่ายต่อได้ต้องหยุดชะงักเลย
เกิดเรื่องอะไรขึ้นไปดูกันค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศการถ่ายทำภาพยนตร์บูเรื่องจังใดล่ะนะคะ
พากันมาถ่ายทำที่บริเวณโบราณสถานกู่แก้วบ้านหัวสะ
ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ฉากที่ถ่ายเนี่ยเป็นฉากที่พระเอกยังเป็นเด็กอยู่
แล้วก็ทำการซ้อมมวยไทยกับหลวงพ่อในวัดนะคะ
แต่ในขณะที่กำลังทำการถ่ายทำอยู่เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม

มีชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยนะคะที่เขามาถวายพัฒนาหารพระแล้วก็มาทำบุญ
ก็คือคุณพี่คนนี้จู่เขามีอาการแบบนี้คุณ
คล้ายกับผีเข้าแล้วก็ร้องโวยวายเลยท่าทางแบบนี้
ร้องไห้ด้วยแล้วก็พูดน่าจะคล้ายเป็นภาษาเขมรกับภาษาไทยผสมกัน
คือพูดไปแล้วเนี่ยคือฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่ที่พอจะฟังรู้เรื่องอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
ลบหลู่ลบหลู่ลบหลู่เสียงดังประมาณนี้ค่ะไปทั่วบริเวณเลย
ทำให้ทีมงานเนี่ยต้องหยุดชะงักสำหรับการถ่ายทำนะคะ
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์กันชัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ

เชื่อส่วนบุคคลนะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย เพราะว่าอันนี้คือเห็นเหตุการณ์จริงนักข่าวของเราก็เลยไปถ่ายทำมา
ให้ดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้ หลังจากที่ทำการขอขมาแล้วเนี่ยทุกอย่างก็กลับสู่ภาวะปกติแล้วก็ถ่ายทำภาพยนตร์กันต่อได้อาเออ ครับค่ะคือ จริงๆในทุกกองของการออกไปออกถ่ายทำ ภาพยนตร์ อะไรพวกเนี้ยเขามักจะ ทำก่อนอยู่แล้ว แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นอะในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ก็ทำเพิ่มเติมอีกทีเพื่อความ สบายใจอืมเออใช่ ก็ ต้องมีการบวงสรวงอยู่ แล้ว ใช่ ค่ะ อืมเพื่อความสบายใจใช่หลังจากนี้ก็จะได้ถ่ายทำกันต่อเนื่องอย่างราบรื่นนะ คะโอ้ถือว่าเป็นเรื่องที่ ค่ะถูกต้อง
มีชาวบ้านแบบว่ามีอาการแปลกขึ้นมาไม่ได้ตั้งตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลจริงเนาะ
คุณผู้ชมอีกครั้งแล้วกันนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม